ดูนะดูนะวันนี้ข่าวแบบข่าวอารมณ์ดี
คือเจ้าของร้านเป็นร้านซักผ้าหยอดเหรียญ
ขโมยมันขึ้น ขโมยมันขึ้นแต่ว่าเขาติดกล้องวงจรปิด อ่า
แล้วติดชัดมากเลยนะ เชื่อไหม
ร้านถูกทำขนาดนี้พี่ยังอารมณ์ดีมารีวิวให้พวกเราดูอีก
ชุดนักศึกษา หมวกกันน็อก เข็มขัดหนัง รองเท้าแตะสีขาว
เฮ้ย พวกเรา มีรถมาหลบก่อนเร็ว

กล้องตัวนี้มันส่องพวกเรามานานแล้วนะ
หันไปส่องรถพวกเราบ้างดีกว่า นะ เป็นไง

เหตุเกิดนะครับที่หอพักในซอยเป็นต่อหมู่เจ็ด
บ้านหนองกาโฮตะบนไม้งามอำเภอเมืองตาก
ตีสี่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนที่ผ่านมาฮะ ค่ะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดจะเห็นวัยรุ่นสามคนสวมหมวกกันน็อกปิดบังใบหน้าขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนท้ายกันมาจะมางัดเครื่องซักผ้าเขา
เริ่มตั้งแต่เดินเข้าร้านไปเดินเข้าร้านไปปั๊บนะครับมันหายไปแปดนาทีก่อน นะครับแล้วกลับมาใหม่นะ เออ
เฮ้ยรถมารถมารถมาจังหวะนั้นครับ ก็ อ่าอ่า เฮ้ยเฮ้ยรถมาเว้ยรถมา นี่นี่ จังหวะนี้จังหวะนี้ที่ ไปแอบ แล้วดู
เฮ้ยมีกล้องเหรอเอ้ยดันกล้องไปทางอื่นดิดันป๊าบไปครับคุณผู้ชมฮะ เห็นรถมอเตอร์ไซค์ตัวเอง นี่ รถคันที่ก่อเหตุ เห็นอะไร
ดีอย่างเดียวคือมันไม่เห็นทะเบียนเว้ย
เป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องกันทั้งสามคนก็มากันอีก
มีคนคอยดูต้นทาง งัดตู้จนสำเร็จไปนะครับ
ครั้งแรกได้หกสิบบาทแต่จู่ไอ้คนต้นทางเนี่ยนะฮะคนต้น
ทางเนี่ยตะโกนบอกเฮ้ยเฮ้ยรถมารถมา
คุณผู้ชมไอ้พวกนี้มันเป็นนินจาอีกรอบฮะ มีรถมา หลบก่อน
ไอ้หนู ร้านพี่เก็บเหรียญเกือบทุกวันโว้ย
ตู้นี้เอ็งเอาไปหกสิบบาทนะ

มีรถมา หลบก่อนเร็ว มองไม่เห็นเลย มองไม่เห็น เลย เฮ้ยชอบชอบดูดิ มันลงมือกัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรถมามึง มี รถมา หลบก่อน
จะไปแอบตรงนั้นทำไมไม่ ได้ตรงนั้น ตรงนั้น คนมองเห็นนี่ต้องตรงนี้มึงเคยดูนินจา ดึงเพื่อน มานี่ มาทางนี้

มันช่างส่งข่าวนะเออข่าวนี้ดีดีสนุกดีครับขอบคุณมากครับ